สวัสดีครับ นี่คือข่าวเย็นไทยรัฐนะครับสวัสดีค่ะ
วันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ

เพื่อไม่ให้อารมณ์ข่าวขาดตอนและต่อเนื่อง

เตรียมกลับเข้าตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
หลังจากที่สารรัฐธรรมนูญนะครับ
ท่านบอกว่าการดำรงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์นั้น

เพราะว่าอ้างอิงถึงการใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัย
เพื่อพิจารณาคำร้องกรณีที่นายชวนหลีกภัย
ประธานสภาผู้แทนรัศดร ส่งคำร้องของสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎร

ที่เข้าชื่อตามรัฐธรรมนุนมาตรา แปดสิบสอง
เพื่อขอ ให้ศาล รัฐธรรมนูญ วินิจฉัย วาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปี โดยการหาเงินเป็นผู้นำคำว่าฉัน
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ว่าสิ้นสุดลง นะครับ
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ หรือไม่
คณะตุลาการสารรัฐธรรมนูลออกนั่งบันลังอ่านคำวินิจฉัย
ซึ่งผลการวินิจฉัยมีมติ หกต่อสาม ครับ
ให้พลเอกประยุทธ์ กลับไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเช่นเดิม
สำหรับมติดังกล่าวมีการวินิจฉัยที่น่าสนใจว่า
ที่บังคับใช้เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา
ดังนั้นเมื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันนั้น
ต้องสิ้นสุดวันที่ ห้า เมษายน สองพัน
ไปฟังเสียงของตุลาการสารรัฐธรรมนูญนะฮะ
การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องดังกล่าว
ต้องอยู่ภายใต้บังคับตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด
อยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้
เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้
จะต้องถือเอาวันที่รัฐมนูลประกาศใช้
เป็นวันเริ่มต้นเข้ารับตำแหน่ง
ผู้ถูกร้องจึงดำรงตำแหน่ง

นับตั้งแต่วันที่ หก เมษายน

ผู้ถูกร้องจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่
คุณผู้ชมครับสำหรับการวินิจฉัย
ในครั้งนี้นะครับ

การดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์นั้น

โดยมิได้นับการดำรงตำแหน่ง

ถ้ารัฐบาลอยู่ครบวาระ

มีพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่ง
หา เสียง โดยเสนอชื่อ ทำแบบ เดิม ใหญ่ๆคนจ

ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าเราอยากได้อะไร เราอยากได้และสามารถ กลับ มาเป็น นายก รัฐมนตรี

ได้อีก ประมาณ สองปีเศษนะครับ ใช่ไหมแล้วช่วยกันทำ ค่ะ

ฝ่ายกฎหมายของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า

ที่จะหาเหตุผลมาชี้แจง

วันนี้ถือว่าสิ้นสุดคำคอรหา

พูดแทนได้ทั้งหมดและต้องการ

ฝ่ายความมั่นคงนั้นจะดูแลได้ครับ
ตอนนี้ผมว่าท่านคงทราบแล้วนะเพราะท่านคงดูอยู่ก็เดี๋ยวก็เรียนท่าน
ดูตามนั้นก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับนะครับ
แล้วก็นับไปหกปีนับไปแปดปีนะครับ
แล้วก็จะ รับ รับฟังที่ฟังความพิพากษาของศาล
ขอขอใช้ให้ขอให้เคารพในคำพิพากษา

จนกว่าจะครบแปดปีตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะครับ
คุณผู้ชมครับความเคลื่อนไหวทางการเมือง
ที่สอดคล้องกับนะฮะศาลรัฐธรรมนูญ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมีความเห็นจากฝ่ายค้าน
เราจะมีความเคลื่อนไหวของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รวมถึงกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ

มารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบในช่วงต่อๆไปด้วยนะครับ
เกาะติดไปกับเรานะคะข่าวเย็นไทยรัฐค่ะ